มาดูเรื่องของชาวบ้านที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรชบุรีค่ะ

กดดันอยากให้เจ้าอาวาสวัดพระพลาชัย
ลาออกจากตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอชะอำนะคะ
อ้างบอกว่าทั้งคณะสงฆ์รวมทั้งชาวบ้านในพื้นที่เนี่ย
ไม่มีความศรัทธาในตัวพระรูปนี้ค่ะ
กลุ่มชาวบ้านตำบลชะอำ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี

นำโดยนายบุญเลิศนิ่มนวลอายุ หกสิบ ปี
ประธานชุมชนบ้านหนองคางค่ะ
เดินทางไปยังวัดพระพลาชัยตำบลคลองกระแชง
ยื่นหนังสือต่อพระครูประหลัดสุวัฒนพรหมวุฒิคุณเจ้าอาวาสวัดพระพาชัยนะคะ
ขอให้ลาออกจากตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอชะอำ
เพราะว่าการแต่งตั้งก็ไม่ได้เป็นไปตามลำดับและเงื่อนไข
ทำให้ไม่เป็นที่ยอมรับจากทั้งคณะสงฆ์
และก็ไม่เป็นที่ศรัทธาของชาวอำเภอชะอำด้วยค่ะ
นายบุญเลิศบอกว่าจากกรณีที่พระพรหมเวที
เจ้าคณะภาคสิบห้า เจ้าอาวาสวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร
แต่งตั้งพระครูประหลัดสุวัฒนพรมวุฒิคุณ
เจ้าอาวาสวัดพระพาชัยให้มาเป็นเจ้าคณะอำเภอชะอำ
แทนพระครูชานวัชราภรณ์เจ้าคณะอำเภอชะอำเจ้าวัด
เจ้าอาวาสวัดห้วยสายใต้อำเภอชะอำ
ซึ่งเกษียณจากตำแหน่งเพราะอายุครบ แปดสิบ ปีเมื่อหลายปีปลายปีที่แล้วเนี่ยนะคะ
โดยบอกว่านี่เป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมที่นำเอาพระนอกพื้นที่มาเป็นเจ้าคณะอำเภอ
โดยปกติตามกฎมหาเถรสมาคมระบุว่าเมื่อตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอว่างเว้นลง
เจ้าคณะจังหวัดก็จะทำการสรรหาพระสังฆาธิการที่มีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะมารับตำแหน่ง
และเสนอให้เจ้าคณะภาคแต่งตั้ง
โดยที่มีเจ้าคณะหนใหญ่เป็นผู้ให้ความเห็นชอบอนุมัติ
แต่ว่าการแต่งตั้งเจ้าคณะอำเภอชะอำครั้งนี้เป็นไปโดยไม่มีการเสนอชื่อจากเจ้าคณะจังหวัดค่ะ
เป็นการแต่งตั้งโดยตรงจากเจ้าคณะภาค
สิบห้า จึงถือเป็นการกระทำที่ผิดขั้นตอนการแต่งตั้งเจ้าคณะอำเภอ ผิดกฎมหาเถรสมาคม
ซึ่งอาจจะนำไปสู่การผิดจริยาพระสังฆาธิการ
ส่วนทางด้านพระครูประหลัดสุวัฒนาพรมวุฒิคุณนะคะบอกว่า
การแต่งตั้งขึ้นดำรงตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอชะอำ
เป็นการแต่งตั้งที่ถูกต้องตรงตามคุณสมบัติของกฎมหาเถรสมาคมทุกอย่าง
เพียงแต่ไม่ถูกใจคณะสงฆ์และชาวบ้านในพื้นที่เท่านั้น
เพื่อความสบายใจของทั้งสองฝ่ายก็จะนำเรื่องดังกล่าวเรียนพระผู้ใหญ่สายบังคับบัญชา
เพื่อให้พิจารณาว่ายังสมควรอยู่ในตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอต่อไปหรือไม่
ถ้าเห็นว่าไม่สมควรเนี่ยก็จะลาออกค่ะ แต่ถ้าเห็นสมควรก็จะยังอยู่ต่อไปค่ะ